ไปดูกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่
คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเขาว่ากันว่าที่นี่นะมีคนเนี่ยหลั่งไหลไป
เคารพสักการะกันแบบอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะที่งานบุญประเพณีไหว้พระธาตุศรีแก้ว ครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ประธานก็ตีฆ้องเปิดงานมงมง
เป็นประเพณีใหญ่ของชาวร้อยเอ็ดนะคะและแน่นอนค่ะก็จะมีสาวนางรำทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
มาวาดลวดลายลีลาอย่างอ่อนช้อยสวยงามแบบนี้ นี่เป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ด ครับ
แล้วก็ชาวภาคอีสานจำนวนมากมาร่วมกันนะคะมีกิจกรรมมากมายภายในงาน
ไม่ว่าจะเป็นการประกวดพานบายสีการแสดงศิลปะพื้นบ้านแล้วก็อีกหนึ่งพิธีสำคัญ
คือการไหว้หลวงพ่อใหญ่องค์ดำและการไหว้พระธาตุศรีแก้ว
พระธาตุศรีแก้วเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะ
คือเขามีตำนานเล่ามาว่าพระธาตุศรีแก้วเนี่ยเป็นพระธาตุที่มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนม
ค่ะ เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตเมื่อประมาณสองร้อยปีก่อนที่จะมีการตั้งหมู่บ้านศรีแก้วนี่แหละค่ะ
อ่าฮะ โดยคนโบราณสมัยก่อนจะมีการนำข้าวของมีค่ามาฝังเอาไว้ที่นี่
จากนั้นก็สร้างเป็นพระธาตุศรีแก้วขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ย
ได้กราบไหว้บูชาซึ่งการทำพิธีครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต
และยังเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ในรอบปีด้วยนี่ค่ะจัดงานกันแบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ตลอดข่าวเราหยิบยกมาให้คุณผู้ชมในจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆได้ดูกัน
และเผื่อว่ามีโอกาสไปร้อยเอ็ดจะได้แวะไปที่พระธาตุศรีแก้ว
เป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมายาวนานแล้วก็ส่งคุณค่ามากด้วย
ใครอยากจะได้ความเป็นสิริมงคลนะก็สามารถแวะเวียนไปสักการะบูชาพระธาตุสีแก้วกันได้เนี่ย

ใช่ได้เลยมีความสุขด้วยนะ
ไปเที่ยวแล้วคุณก็จะได้มีความสุขด้วย
พักผ่อนหย่อนใจสงบจิตสงบใจหน่อยนะคะ